บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้หน้าร้านสะดวกซื้อ
แถวตลาดสุวินทวงฉะเชิงเซานะคะ
เป็นวัยรุ่นต่างสถาบัน
เขาโพสต์ท้าทายกันผ่านเฟซบุ๊ก

พอนัดมาเจอกันปุ๊บนี่ใส่กันเลย

แต่สุดท้ายคือมันไม่ใช่แค่ลงไม้ลงมือ
สุดท้ายคือมันมีปืนเกิดขึ้นด้วยไงคะ

ดูสิแล้วภาพจากกล้องวงจรปิดก็บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้

อุ้ยนี่ โดนเข้าไปแล้วฮะ

คือทีนี้ค่ะตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาได้รับแจ้งนะคะ

ถูกยิงเข้าคอด้านซ้าย

นายคมสรรเหมือนสมัยอายุยี่สิบเอ็ดถูกยิงเข้ามือด้านขวา
คนก่อเหตุชื่อว่าในทอสอายุเพิ่งสิบเจ็ด
นายคมสรรหนึ่งในคนเจ็บบอกว่าไม่ได้รู้จักกับนายทอสมาก่อนเลย

พอเจอกันอ้าวต่อยกัน
ตัวเขาเองถูกยิงเขาที่มือเพราะว่าเห็นในท้อชักปืนออกมา
ก็เลยเอามือเนี่ยมาบังหน้าเอาไว้กระสุนเลยโดนมือค่ะ
โดนน้องน้องยืนสมมติที่ผมน้องยืนอยู่อย่างนี้ไอ้นั่นยืนอยู่อย่างนี้มันอยู่ข้าง

ช่วงจังหวะเจอกันจะๆครับ
อย่างนั้นนะครับ แล้วก็จวกกันเลยครับ
พี่ชายของฟิลคนเจ็บนะฮะที่กระสุนเข้าคอครับ

ซึ่งทอสเป็นนักศึกษาวิทยาลัยช่างแห่งหนึ่ง
แล้วก็เป็นพ่อค้าขายไก่ย่างในตลาดสุวินทวง
ก่อนหน้านี้ฝ่ายทอสเนี่ยมักจะโพสต์เฟซบุ๊ก

เกี่ยวกับเรื่องของวัยรุ่นต่างสถาบัน

แล้วนี่ก็นัดเคลียร์กันอีกรอบนึง
สุดท้ายเนี่ยวันนี้ถึงขั้นยิงกันนะครับท่านผู้ชมครับ

ตอนนั้นเห็นคนยิงอยู่ในร้านสะดวกซื้อ
แล้วออกมาเจอกับกลุ่มคนเจ็บนอกร้าน

ฟิลคนเจ็บเนี่ยเขาไปขอความช่วยเหลือ

เขาเคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนไหม ไม่เคยมีชกต่อยอะพี่มีแค่แบบโพสแปะโพสแปะ ชอบมาแบบมาแฝะแล้วพอแบบมีประเด็นปุ๊บแล้วก็มาเกิดเรื่อง อ๋อแฝะกันก่อนมาก่อน คนยิงเขาก็วิ่งออกมาจากซีเจเขาก็โดนทำร้ายร่างกาย ครับแล้วเขาก็วิ่งมาที่บีแล้วก็ควักปืนยิง อ๋อ อ้าวส่วนมือยิงนี่อันนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าคือใครนะฮะสภ.เมืองฉะเชิงเทรากำลังเร่งติด